จากหลักสูตรวิชาจีบนะครับ พาคุณผู้ชมไปดูกันบ้าง

ปัจจุบันนี้ภัยสังคมมีมาหลากหลายรูปแบบนะครับคุณผู้

ท่านก็แชร์ข้อมูลแชร์คลิปเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้น
ในพื้นที่ของท่านเนี่ยสามารถแชร์เข้ามาได้เช่นเดียวกันนะครับ
อย่างเช่นกรณีนี้ครับคุณผู้ชม
ในซอยเล็กซอยหนึ่งย่านสมุทรปราการเนี่ยคนร้ายนะครับ
ทำทีว่าเป็นขี่รถมอเตอร์ไซค์ครับ
ขี่เข้าไปในซอยไปเจอคนในซอยกำลังขี่รถมอเตอร์ไซค์อยู่เหมือนกัน

ทำทีว่าเข้าไปถามว่าที่นี่ซอยอะไร แล้วจะไปซอยนั้นเนี่ยไปยังไง

ถูกกระชากสร้อยแล้วก็ชิ่งหนีไปเลย

คุณผู้ชมครับดูดีๆนะครับเนี่ยนะครับในวงกลมสีแดงครับขี่รถมาครับ
จอดเทียบกับรถมอเตอร์ไซค์คนใส่เสื้อขาวยังไม่ทันถามครับ

เหตุการณ์นี้ถูกบันทึกได้จากกล้องวงจรปิดช่วงเช้าเมื่อวานนี้
ภายในซอยราชสุพนิมิตรแปดทับห้านะครับจังหวัดสมุทรปราการ
ขณะที่นายวิชาศรีเพ็งกลับมาจากตลาดปากน้ำครับ

พอกลับมาจอดรถรอนำหมูสดให้กับเพื่อนบ้านที่ฝากซื้อ
ก็มีชายคนที่สวมเสื้อสีเลือดหมูครับกางเกงขายาวสีครีม
ใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับสีดำขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกสีน้ำเงิน
ไม่ทราบทะเบียนประกบตามเข้ามาในซอย
ก่อนจะกลับรถมาจอดเทียบข้างออกอุบายว่าสอบถามเส้นทาง
พี่รู้จักบ้านคุณบุญส่งไหมพี่ครับพี่ครับที่นี่ซอยอะไร
ทำมือชี้มาที่ใกล้คอของนายวิชาครับช่วงที่ถามนั่นแหละครับ
แล้วก็แบบที่เห็นนะครับขี่เข้ามาเสร็จปุ๊บวนรถกลับมาถามกระชาก
แล้วก็บิดรถหนีไปเลยครับ คนร้ายเนี่ยกระชากสร้อยคอทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทของผู้เสียหาย
ผู้เสียหายก็พยายามที่จะยื้อยุดฉุดกระชากนะครับทำให้คนร้ายได้ไปเพียงแค่ครึ่งเส้น
หลังเกิดเหตุไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรสมุทรปราการครับ ในขณะที่ตำรวจนะครับ
ร้อยตำรวจโทตันติกรดวงตารองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรปราการ
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวว่าขณะนี้ทีมสืบสวนอยู่ระหว่างดำเนินการเช็คภาพ
จากกล้องวงจรปิด แกะรอยเส้นทางคนร้าย ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้มีประชาชนมาแจ้งความเรื่องโดนกระชากสร้อยสองรายซ้อน
ซึ่งจากข้อมูลที่ได้รับนั้นเชื่อว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนเดียวกัน และคาดว่าจะได้ตัวผู้ก่อเหตุเร็วๆนี้นะครับ